สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะอ่างเปล่าอ่างเปล่า
สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ อังเปา อ่างเปาอุ้ยไม่ได้สิฉันอายุเยอะสุด อังเปาที่จะต้องรับจากคุณนายม
หรือจะมาอ่างเป่า อังจี้หล่อนเอาส้มหล่อนมาเร็ว
ทั้งนั้นเลย นั่งมอไซค์มาไง ใส่หมวกทำไมอะ

นั่งมอไซค์มาไงรถมอไซค์จะคว่ำเอาเลยเมื่อกี้
เราไปดูบรรยากาศตรุษจีนที่ปีนี้เรียกได้ว่าอาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนทุกปี

เศรษฐกิจไม่ดีก็ต้องยอมรับแต่ก็ข่าวว่าเขายังไหว้กันอยู่ไหม

ต่อให้เมื่อวานคนออกมาเดทกันเยอะมาก

ก็ไม่รู้อะก็มันติดทุกเทศกาลอยู่แล้วล่ะมั้งกรุงเทพ

ไปเอาของใครมาก็ไม่รู้ฉันก็แอปถ่ายรูปไง เออ อุปโลก ผมก็เผลอนะ

ฉันก็มีคนซื้อช็อกโกแลตทำด้วยมือมาให้ฉันนะ
มือหรือเท้าผมเห็นผู้ชายคนนั้นก็เอาเท้าเขี่ยเขี่ยขยำขยำแล้วก็มาให้คุณ นะ ว่า ไม่ เขาเมาส์กันในกรุ๊ปอยู่
บอกว่าพากันซื้อดอกไม้ให้พี่มดหน่อย
พากันซื้อเต็มเลยว่าลงทุนพันเดียวได้คือเป็นหมื่นเขาบอก

โฮโฮโฮโฮทั้งคืน
โอ้ไม่ได้เพราะวันนี้ตื่นมาไหว้เช้าเจ้าแต่เช้า

ชาวไทยเชื้อสายจีนเนี่ยเดินทางกันไปที่
สารเจ้าพ่อเสือปึงเท่ากงมะ

กระดาษเงินกระดาษทองหลังจากไหว้กัน
ที่สารเจ้าพ่อเสือปึงเก่ากงมาเสร็จเนี่ย
ก็เตรียมเครื่องเส้นไหว้อีกชุดหนึ่ง

อันนี้คือชาวกำแพงเพชรเขาเชื่อกันอย่างนั้น
คือจะไปไหว้ สารเจ้าพ่อเสือกันก่อน

เขาไปไหว้กันเนี่ยที่ชาวกำแพงเพชร

ดิฉันเนี่ยนะ

ขนาดเป็นเจ๊กจีนขนาดนี้เลยนะ

คุณไหว้แต่เด็กๆใช่ไหม อ๋อเหรอ เออเออ อะเราไปที่หาดใหญ่ ซึ่งหาดใหญ่ต้องยอม ไม่ไม่ผมก็ไหว้บ้างไม่ได้ไหว้ แต่ได้รับอั่งเปาตลอดเลยนะ เพราะพ่อให้อะ
รับปีนี้คึกคักพอสมควรครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ยชาวไทยเชื้อสายจีนได้นำเครื่องเส้นไหว้ออกมาประกอบพิธีไหว้เจ้านะฮะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์บรรพบุรุษที่ล่วง
รับไปแล้วรวมไปทั้งไหว้เทพเจ้าแห่งโชคราบไฉสิงเอี๊ยะเพื่อความ

เพื่อเอาเลิกเอาชัยในวันปีใหม่
ปีนี้ไฮไลท์ของตุดจีนกลับไปอยู่ที่อุดรธานี
เออใช่เขามีแห่อะไรกันใช่ไหม
บอกอุดรธานีเนี่ยเป็นจังหวัดที่เจ้าสัวมากันเยอะ
เจ้าสัวจากประเทศไทยเนี่ยส่วนใหญ่มาจากอุดรธานีกันเยอะ
แต่วันนี้คุณปรีชาชัยรัฐและคุณสังนราชัยรัฐ
สามีภรรยาเขาจะมีกิจกรรมที่เขาทำเป็นประจำทุกปี
ในช่วงเทศกาลปีใหม่เขาเป็นเจ้าของโรงงานน้ำตาลทรายชื่อดัง
เขาจะเปิดบ้านเขาแล้วก็แจกอังเปล่าสำหรับผู้คนอยากจน
ที่จังหวัดอุดรธานีโดยคุณปรีชาเนี่ยเปิดเผยว่า
ปีนี้เตรียมเงินสองร้อยบาทใส่ซองสีแดงมาแจกอังเปล่ารวมมูลค่าห้าล้านบาท
เขาจะเบิกเงินมาเลยห้าล้านบาทแล้วก็ไว้แจกแล้วก็สำรองไว้อีกนะ
ถ้าสมมุติคนมาเยอะสำรองว่าถ้าสมมุติห้าล้านมันไม่พอเราก็เอาเพิ่มไว้อีกสามล้าน
เพราะฉะนั้นเงินที่เขาเตรียมไว้คือแปดล้านบาทโดยตนเนี่ยแจกอังเปล่ามานาน
นานจนจำไม่ได้ว่าแจกมานานแค่ไหนแล้วซึ่งตนเองเนี่ยถือคติว่าแจกไปเรื่อย
หากไม่ได้ แบบไม่ได้ทำให้ตัวเองเดือดร้อนก็จะแจกไปเรื่อยเพราะเขาถือว่าเขายังมีเงินอยู่
ก็ส่วนใหญ่เขารวยมาจากโรงงานน้ำตาลเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของจังหวัดอุดรธานี
นี่แกคงแจกทั้งจังหวัดเลยสิ
จริงแล้ววันนี้แกแจกไปห้าร้อยแกบอกแต่ถ้าวันนี้มีคนมาอีกแกก็จะแจก
ก็เตรียมไว้แปดล้านอะ โอ้โหอยากไปมั่ง
ล้านบาทแกแจกไว้ก็เปิดบ้านเลยแจกอย่างนี้เลย

ฮะ ไปไหมฮะเขาแจกคน ธรรมดาแต่คุณมดดำเคยได้ไหมพวกอ่างเปาพวกนี้
ได้ แต่ผมได้ผมไม่ค่อยใช้ผมจะเก็บไว้หมดเลย
จริงเหรอ จริงนี่ผมได้มานะแต่แต่ละปีแต่ละปีใครให้มาอะไรอย่างเงี้ย
ผมเก็บไว้หมดเลยนะ จริงๆผม มีหมดเลย ไม่เห็นจะเคยได้เลย เคย ได้จากคุณไพบูลย์ซองหนึ่ง
ผมได้มาโอ้โหของนายเจ้านายคนนู้นเก็บไว้หมด
เพราะเอิญเจ้านายน้อยไงของคุณอาจจะเจ้านายเยอะไง
ผมไปทำที่ไหนคุณก็ไปทำกับผมที่นั่นน่ะ

บอกว่าถอดรูปบอกเออมดดำเขาเลิกทำแล้วนะตีท้ายครัวเนี่ยเขาไม่อยากทำ
นอกจากจะแจกอังเปล่าคนจนยังปีนี้นะเขาก็ถือเป็นประเพณีของของเศรษฐีเมืองอุดรเนี่ย
เขาได้สร้างบ้านให้ครอบครัวคนพิการห้าคนที่เขียนจดหมายคืนในแต่ละปี
จะบอกว่าถ้าชาวบ้านที่จังหวัดอุดรธานีมีจังหวัดอะไรก็ให้เขียนจดหมายมา
คนไหนที่แบบว่าน่าสงสารที่สุดเขาก็จะให้รวมถึงให้เงินหนึ่งหมื่นบาท
ส่วนคนที่เดือดร้อนหรือคนจน ที่เขียนจดหมายมาขอเนี่ยพบว่าเดือดร้อนเพราะทำตัวเองโอ้ใจดีนะ
หรือไปติดสินหนี้สินนอกระบบหรืออะไรอย่างนี้เขาจะไม่ให้
แต่ถ้าสมมุติเป็นพิกงพิการหรือเดือดร้อนมาจริงเขาจะสร้างบ้าน

แล้วเขาก็แปลกยิ่งแจกเขายิ่ง ก็ยิ่งได้สิแน่นอนสิอ้าวคุณรู้ไหมเขาเรียกหยินหยาง
เขาทำอย่างนี้มาเขาบอกเขาจะ ไอ้เอออ้วนนี่ต้องให้หรือว่าเพราะว่าแก่สุด
ก็ใช่ไง ไม่เคยเตรียมเลยนะอังเปล่าแต่ปีใหม่ให้ไงปีใหม่ให้ไหมให้สุดฤทธิ์

มาอีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องไม่จบไม่สิ้น
ก็ใช่ไงแม่ค้าบอกแล้วว่าไม่ได้ขายหวยให้ครูปีชานะกัญชัย

คือวันนี้ทางคุณอัจฉริยะนะฮะเรืองรัตนพงศ์ที่เป็นประธานช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
เขาได้มีการออกมาบอกนะครับบอกว่าณวันนี้คุณป้าบ้าบิน
ที่เป็นคนขายลอตเตอรี่ให้กับทางครูปรีชาเนี่ยเขาออกมายอมรับบอกว่า

ซึ่งอันนี้เขาบอกว่าทางกองปราบเนี่ยบอกมาอย่างนั้น
แต่ทางกองปราบเองยังไม่ได้ออกมาพูดเดี๋ยวรอให้มันแน่ชัดซะก่อน

บอกว่าตอนนี้ทนายของทางคุณครูปีชาก็เริ่มถอนตัวกันแล้วนี่
อันนี้ไม่รู้ไงอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่ามันเป็นยังไง
คือทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องถึงที่สุดไง
แต่สนุกจังเลยเรื่องนี้อย่างกับดูละคร

ไม่ใช่มันละครมันยังรู้ตอนจบอันนี้ยังไม่มีใครรู้ตอนจบ

นะครับทางพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีนะฮะท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางพร้อมชุดสืบสวนนะฮะแล้วก็พนักงานสอบสวนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้
โดยการประชุมเป็นการนำเนื้อหาสำนวนการสอบสวน
ได้รับมาจากตำรวจภูทรภาคที่เจ็ดมาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ทั้งนี้จากการตรวจสอบสำเนานะฮะสำนวนนะครับการสอบสวนดังกล่าว
ให้น้ำหนักไปที่พยานสามปากนะครับคุณผู้ชมครับ
รายแรกนะฮะคือพยานที่ระบุว่า
และเห็นสลากหมายเลขที่หนึ่งถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยโผล่ออกจากกระเป๋าเสื้อ
โดยพยานปากนี้อ้างว่าจำหมายเลขที่เห็นทั้งหกตัวได้อย่างชัดเจน
ส่วนพยานรายที่สองเป็นพยานที่ระบุว่า
พบร้อยตำรวจโทจรูลก้มเก็บสลากที่ตกอยู่บนพื้น
ให้การว่าได้ยินหญิงคนหนึ่งอ้างว่าเป็นภรรยาของร้อยตำรวจโทจรูล
พูดว่าสามีของตนเองนั้นเก็บสลากรางวัลที่หนึ่งได้

อันนี้คือหมายความว่าทางภาค เจ็ดนะพูดมาอย่างนั้น เออ

อย่างไรก็ตามยังไม่จบ
จากหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และนิติวิทยาศาสตร์นะ
พบว่าคำให้การเดิมของพยาน
ให้น้ำหนักไปที่นายปรีชาหลายปาก
ไม่ตรงกับหลักฐานทางวิทยาศาสตร์

นอกจากนี้พยานบางปากในจำนวนสี่สิบปาก
ที่ตำรวจภูทรภาคเจ็ดสอบมานั้น
ยังให้การคล้ายกับการมีการวางแผนหารือกัน

ถือว่าเป็นคำให้การที่ผิดปกติ

จะให้การกับพนักงานสอบสวนนะครับ
ของทางทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด
ซึ่งเป็นทนายความของรัฐบุตรโทจรูลนะฮะ

คดีปั้นพยานเท็จชิงหวยคุณลุงจรูน
ได้จบแบบวินวินแล้ว

จะให้โอกาสพยานฝ่ายครูทุกคน

พยานที่เข้าร่วมขบวนนี้

ท่านคงส่งสัญญาณให้แต่ละคนเนี่ย
กลับไปคิดจะได้ไม่ถลำลึกนะครับ

ก็คงไม่มีโอกาสแก้ตัวอีกแล้ว

แม้จะมีแสงสว่างส่องชี้ทางเพียงใด

เพราะฉะนั้นณวันนี้ก็ยังไม่ชัดเจน

ทำไมถ้าสมมุติจะเหมือนเชียร์มวย

แต่เขาบอกยังไงสิ้นเดือนนี้จบแน่นอน

ก็ไม่รู้ไงว่าตรงนี้เป็นของใคร อ้าวแล้ว

ข่าวก็เริ่มลงเป็นเรื่องเป็นราว ข่าวลวงข่าวหลอกข่าวจริงข่าว

บอกแล้วนะ take course นะ take course แน่นอน คืออันนี้ยังไม่รู้เราอย่าเพิ่งไป
ชี้ชัด ถ้าชี้ชัดเดี๋ยวก็จะต้องโดนฟ้องแล้ว

พักนี้มีหลายคดีที่เขาไปชี้ชัดกันว่าอย่างนู้นอย่างนี้โดนฟ้องกันละนาวนะตอนนี้
ไม่ใช่อาจจะเขาบอกแล้วบอกว่าพยานไม่ว่าจะเป็นของฝ่ายไหน
รู้ถ้าเกิดว่าใครไปยืนอยู่ข้างคนที่ผิดก็ผิด
ก็ผิด เพราะฉะนั้น ใครเป็นเจ้าของหวยตัวจริงผมมดดำได้มาอยู่ข้างนั้น แจ้งความเท็จถูกไหม

ก็ถ้าเกิดว่าครูจรูนเอ่อถ้าหวยเป็นของคุณจรูนบ้าบินก็ต้องผิด
แล้วบ้าบินหายไปไหนมาหลบหนีไปไหนมาตั้งหลายวัน

แล้วเจ๊บ้าบินยังขายลอตเตอรี่จะออกพรุ่งนี้แล้วเขายังจะขายอยู่ไหม

ก็ไม่รู้คือเจ๊บ้าบินเนี่ยแหละคือตัวคีย์สำคัญเลยแหละว่าเรื่องนี้เป็นยังไง
แต่วันนี้เจ๊ถ้าสมมุติตามที่ตำรวจกองปราบเขาออกมาพูดหรือเปล่าไม่รู้

อัจฉริยะพูดเนี่ยก็คือเจ๊บ้าบินเนี่ยไม่ได้ขายให้กับคุณครู
หวยสามสิบล้านเป็นโบราณว่าไปเลยผิดเป็นครู

ฟังแล้วก็ เออสองสามวันก็น่าจะรู้

นะฮะหรือว่ามีประเด็นมาว่าป้าบ้าบินวันนี้ยอมรับแล้ว

แต่ถ้าสมมุติตามหลักฐานถ้าสมมุติเมื่อกี้ตามนิติวิทยาศาสตร์

มันไม่ตรงกับที่คดีมันออกมาก่อน

เลขอะไรนะคะที่เขามีปัญหากัน

เจ็ดสองสี่เจ็ดสองแปดอะไรอย่างนี้

วบสาวประเภทสองฉกทรัพย์นายแบบเกาหลีค่ะ

ได้ไปกินในแบบแล้วยังไปฉกทรัพย์เขาอีก

ไม่ทันกินแต่ขโมยซะก่อน

ตั๊กตั๊กตั๊กเหรอ

นายแบบได้กินของดีอย่าไปฉกทรัพย์เขาอีก

ชื่อว่านายนัทธลินีศรีหมอก

แล้วก็มีนี่นายพัฒนันสุดาเดช
เอมี่อายุยี่สิบหกปี

แล้วก็มีด้วยนะนายอภิชดาผงงอยนะฮะ
หรือกิฟต์อายุยี่สิบเจ็ดปี

นางเนี่ยนะคะก็ไปล้านลาที่เข้าสาร
ในแบบเกาหลีคนนี้ก็ไปละลาละลาที่เข้าสาร
เสร็จปั๊บเนี่ยพอดึกดื่นใช่ไหมก็กลับ
นายแบบก็กลับก็คงจะเมาได้ที่ อุ้ย
นางสาวสองคนนี้เขาก็ไปตีสนิท
เหรอเออไปส่งบ้านไปมา เหรอเออไอ้นั่นเมาเมาอยู่ก็แบบไปก็ไป
นี้ป่ะในแบบ ไม่ใช่โอ้ถ้านายแบบอย่างนี้โอ้ย อย่างนี้เขาเรียกว่านายแบบได้ยังไง อยากเห็นหน้านายแบบจังเลยอะ อีบ้ามันจะไปเป็นนายแบบเกาหลีคนนี้ได้ยังไงล่ะ อันนี้อาจจะมาประกันตัวนะไม่ใช่ เสื้อขาวในแบบเกาหลีนี่เปล่า ก็นี่ไงเรา อ้าวทำไม เขาก็หล่ออยู่นะ ไม่มีรูปมีไหม

ก็คือพาไปที่คอนโดเสร็จแล้วเนี่ย
ก็นายแบบเขาเข้าไปอาบน้ำ
พอออกมาปั๊บเนี่ยก็ไม่เจอเลย
กระเป๋าสตางค์แล้วก็โทรศัพท์มือถือนะคะ นายแบบชื่อปาร์คเจยู
ก็เป็นผู้เสียหายมีอาชีพเป็นแบบว่าในแบบที่แบบว่าท่องเที่ยว
มา มาท่อง เที่ยวเมืองไทยแล้วก็ไปไปมาๆเนี่ย แองจี้เปิดซิ
มาอยู่ประมาณสัก เจ็ดแปด เดือน เพราะว่าพยายามจะเรียนภาษาไทย
อยากจะทำงานอยู่ที่นี่เนี่ยนะหลังจากที่ได้รับแจ้งตำรวจก็สืบสวนพบหลักฐานนะฮะ
จากกล้องวงจรปิดระบุตำหนิรูปภัณฑ์คนร้ายได้อย่างชัดเจนนะฮะ
ขอสารอาญาออกหมายจับแล้วก็ติดตามจับกลุ่มนะฮะนายพัฒนันได้ที่พักอาศัยย่านนานานะฮะ
ทั้งนี้เนี่ยนายพัฒนันก็รับสารภาพว่าปัจจุบันไม่ได้ประกอบอาชีพอะไรเลย
ส่วนในนัทธรินีหรือว่าในอภิชดาเนี่ยสองคนเนี่ย
อ้างว่านายพัฒนันนำของมาฝากเอาไว้เนี่ยเท่านั้น
เบื้องต้นจึงแจ้งข้อหาทั้งสองคน
แจ้งข้อหาในพัฒนันก่อนว่ารักทรัพย์อย่างแน่นอน นะ อืม อืม
ในเคหาสถานในเวลากลางค่ำกลางคืนอย่างนี้นะคะ
แล้วก็แจ้งว่าสองคนที่รับของโจรเอาไว้เนี่ย
ก็ร่วมกันเป็นคนลักทรัพย์
ที่สนสุธิศาลก็ดำเนินคดีอยู่เลย
สรุปไม่ได้กินทำไมก็กะจะไม่กินไงกะจะเอาแต่เงิน

ส่งไลน์สิ ส่งไลน์เข้ามาบอกว่าป้าบ้าบินเนี่ยถูกตำรวจเอาตัวไปแล้ว เอส เอ็ม เอส

เอาไปสอบอยู่แล้วแต่ทีนี้ สอบแล้ว ตั้งแต่เช้าแล้ว

ก็ต้องรอตำรวจพูด รอตำรวจพูดเราจะได้มั่นใจได้ไงแต่ตอนนี้ก็เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงไง อะแต่สมมติภาษาชาว
บ้านตอนนี้ครูจรูนก็ไอ้หมวดจรูนน่าจะมีเครดิตมากกว่าหรือเปล่า ณเบื้องต้นณตอนนี้คือ เครดิตมีเครดิตมากกว่า ใช่
ก็บอกแล้วไงว่ามวยมันพลิกตลอดถ้าเรื่องหวยเนี่ยมวยมันพลิกตลอด พลิกตลอด จริงๆเออพลิกไปพลิกมา วันนั้นเป็นอย่างนี้วันนี้เป็นอย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ย ไม่หรอกฉันว่ามันอยู่แล้วแต่ว่าใครเนี่ยเป็นคนที่จะออกมาพูด มากกว่าพอตำรวจออกมาพูด อืม
ก็พลิกไปทางนู้นพออีครูออกมาพูดก็พลิกมาทางนี้ต่างคนก็ต่างมาสาดกันไปสาดกัน
นู่นนี่แค่หวย สนุกยังไงอะฉันไม่เข้าใจเลยเรื่องแบบนี้สนุกยังไง
ต้องมีคนหนึ่งเข้าคุก คนผิดคนหนึ่งอยู่แล้ว

เปิดเผยวันนี้แสดงว่าคนนี้เก่งมากเลยนะแบบ
ไม่หรอกฉันว่า ฉันว่าคนนี้นี่นะที่แบบพลิกไปพลิกมาเนี่ยไม่ได้ว่าเก่งมากหรอก สร้างเรื่องสร้างราวขนาดนี้
ฉันว่าไอ้คนที่รู้เนี่ยปิดบังกันอยู่

คดีนั่นแหละ ช่วงหน้าช่วงหน้า
กลับมาวิเคราะห์ตัวเลข สิบหก

เขาบอกไปไหว้ปู่ศรีสุโธยาปฐุมมา

ไม่รู้ อ้าวเดี๋ยวกลับ

เอาละครับมาพบกับเรื่องราวทั่วไทย

มันเป็นแบบว่าสมุไรนะมึงนะ
เออ เอามาเรื่องแรก

ต้นประกอบประหลาด ออกดอกตรงก้านใบ

ละกอ อันนี้มันไม่อ่านอ่านยังไงเป็น
ก็เอาที่สบายใจเขาบอกแล้วไงอยู่เอาที่

รัดสักขนาดเนี้ย นะครับผู้สื่อข่าวเนี่ยนะ

จังหวัดเยอะโสธรนะครับหลังจากได้รับแจ้ง

มะละกอเนี่ยนะฮะประหลาด
อายุประมาณสองปีสูงประมาณสองเมตร

ทั่วไปบริเวณก้านใบของต้นมะละกอ

นะฮะนางอ้ว

เป็นเจ้าของต้นมะละกอประหลาดนี้

มะละกอเอาไว้ที่สวนหลังบ้านสองต้น

เมื่อคืนเดือนมกราเนี่ยผ่านมาเนี่ยนะฮะ

เกือบทุกก้านเลยตัวเองเนี่ย
จึงเชื่อว่าต้นมะละกอดังกล่าวนั้น

มะละกอศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์

ก็เลยต้องไป ก็เลยไปซื้อพวงมาลัยมาถวาย
พร้อมกับอธิษฐานขอโชคลาภ

ว่ามีคนแก่มาขอกินข้าวด้วย

ก็เลยจัดหาอาหารไปถวายที่บริเวณ

พร้อมกับจุดทูบเทียนนำแป้ง

ได้เลขอะไรมา แปด ห้า สาม อุ้ย

พอทราบเรื่องมาเลยจ้ะ

ฐานขอเลขเด็ด

จ้ะ ที่โคนต้นมะละกอ ข่าวหรือ

เดี๋ยวก็แปดเดี๋ยวก็สี่อะไรวะ

ส่วนที่ต้นมะละกอยังพบว่ามีลูกมะละกอที่ออกมานะฮะแล้วก็
อยู่ติดกับต้นทั้งหมดเนี่ยแปดลูก

ไม่แปดห้าสามคือหมายว่างวดที่แล้วเขาถูกกันไง

อย่างที่หล่อนพูดไม่เคยถูกเลย

บอกมดดำนะ ดูเลขดีหน่อยไม่ได้พูดไปเรื่อย

ไม่ได้สิก็เขาพูดในรายการแล้วก็ต้องซื้อตาม
อย่ามาคิดว่าการพูดในรายการแล้วมันจะแม่นยำนะจะบ้า
แต่ถ้าแม่นยำมาฉันซื้อเองก็รวย ไม่ต้องมานั่งอ่านข่าวแล้วแต่อันเนี้ย
อุ้ยมาเออเนี่ยตุดจีนนางฮอร์โมนขึ้น

คือเรื่องนี้นะฮะมันเกิดที่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เขาเชื่อว่าอยู่ดีเนี่ยมีรอยพญานาคเกิดขึ้น
นักข่าวก็เลยบอกเฮ้ยไปดูซะหน่อย

นี่ไง นะ
คือบริเวณหน้าร้านเขาก็แบบว่าถนนเหมือนเหมือนหินคลุกอย่างนี้นึกออกไหม
ปรากฏว่าไอ้ตรงถนนหินคลุกหน้าร้านเนี่ย

ก็มีรอยเหมือนพญานาค
ดูร้านซะก่อนร้านชื่ออะไร บุญดี

เฮ้ยไม่ใช่บุญดีจริง

เขาบอกว่ามีตรงหินคลุกของเขาเนี่ยเหมือน

มันก็โยนทอยอย่างนี้มันกระโดดดึงหรือเปล่า
คือเขาบอกว่าตามความเชื่อของเขาว่าสายยางฉีดน้ำไหมอะ
เป็นรอยพญานาคขนาดใหญ่สองตัว

คล้ายมีเกร็ดขนาดกว้างหนึ่งคืบ
ความยาวเนี่ยประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตร

มอเตอร์ไซค์สามคันเนี่ยปิดไว้ไม่ให้คนเดินผ่านไปผ่านมา
เพราะกลัวคนจะมาเหยียบย่ำทำลายรอยพญานาคของเขา
เขาบอกว่าเมื่อวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ย
เขาเพิ่งกลับมาจากป่าคำชโนธ อุ้ย

อีหนุ่มอีบ้าอีผี

เขาบอกว่าเขาเพิ่งไปวัดป่าคำชโนธมาที่อุดร
ร่วมพิธีบายสีให้กับปู่ปู่คำชโนธ

เมื่อกลับมาก็ได้นำบายสีกลับมาด้วย
เดี๋ยวคุณอะไรอยู่ใต้โต๊ะนั่นน่ะคุณเห็นไหม

ผมเห็นมันก็มันกระดกอ๋อหาง

คิดเห็นมันแบบติ๊กผมคิดว่าเอ๊ะอะไร

คือเขาบอกว่าเขาไปเอาปลายสีไปไหว้ปู่ศรีสุโธย่าปฐุมา

ก็รู้สึกว่าจะช่วงเวลาประมาณตีสามตีสี่

พญานาคสองตัวขนาดใหญ่มาก

นมฉันจะเล่าความฝันเธอสารแหน่พูดทำไม

เขาบอกว่าพญานาคสองตัวเนี่ยขนาดใหญ่มากได้เลื้อยเข้ามาในร้าน

คาดว่าลงสู่ท่าวังมนต์

ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากร้านนักคือตรงร้านก็บอกว่าข้างร้านเนี่ยก็จะมีลำน้ำชีอยู่
บอกเมื่อตื่นเช้าขึ้นมาตนก็ได้ถามภรรยาและคนในร้านว่ามีใครฝันเห็นพญานาคบ้างไหม

โอ้โหนี่คุณพูดเหมือนว่ามีคนจะฝันเหมือนเขา
แต่แต่แอดเด่นแอดเด่นแต่ลูกเขยบอกว่าตื่นขึ้นมาตอนเช้าเห็นแสงไฟประหลาดประหลาดออกจากในร้านว่ะ

ออกจากในร้านแล้วมุ่งตรงไปสู่ลำน้ำชีลูกเขยบอกอย่างนั้นบอกเหมือนมีแสงไฟประหลาดเนี่ยออกจากในร้านมุ่งตรงไปสู่ลำน้ำชี

ตามปกติปกตินั่นแหละก็แปลกใจได้เห็นรอยเมื่อกี้เนี่ยอยู่ตรงหน้าร้านที่มีแบบหินคลุกเนี่ยเป็นรอยคล้ายพญานาคสองตัวเนี่ยเหมือนกับความฝันเลย

เขาฝันเลยว่าปู่ศรีสุโธย่าปฐุมมาเนี่ยมาเข้าฝันเป็นความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาเนื่องจากตัวเขาเองเนี่ย
เขาก็นับถือปู่ศรีสุโธย่าปฐุมมาอยู่แล้วนะแต่เลขเลขล่ะเลขล่ะ
เลขเนี่ยนะ มีโอ้โหเยอะมากเลยอะ
ผมขอให้พญานาคที่มาเลื้อยตรงนี้เนี่ยเป็นรอยเนี่ยช่วยเขียนหน่อยว่าหวยสามสิบล้านเป็นของใคร
อีบ้า เขียนว่าเป็นปรีชาก็ปอปาถ้าเป็นจรูนก็จอจาน ผมจะได้รู้ว่าเป็นใคร
ตอนนี้คือบ้านเลขที่ของเขาเนี่ยบ้านของคุณ ทัชเศษเนี่ยสี่หนึ่งเก้า
จักรยานยนต์ที่เอาไปจอดกันไว้เนี่ยสามคัน นะสามคันเนี่ย ประกอบไปด้วยสองแปดเจ็ด อืม
แปดสองเก้า หกห้าเก้าอ้าวสามหนึ่งห้ามาจากไหนอีกแล้วล่ะ สี่คันเหรอ โอ้โหนี่ก็ อันนี้มันก็หนึ่งถึงศูนย์แล้ว สี่คันคุณแม่เขา ก็ไม่รู้

มันก็หยุดดับเครื่องแล้วมันก็เข็นมอไซค์ขณะที่มันเข็น ไปทางลำน้ำ
เออมันก็มันก็เป็นแบบรอยรอยรอยมอไซค์ใช่ไหมและอี
อีลูกชายมันเนี่ยไปมองเห็น

ก็คือตอนนั้นมันเห็นว่ามันไม่มีทางจะเข้าได้แล้ว
มันก็เลยขับมอไซค์ไปทางลำน้ำชี
มันก็เลยเห็นแสงมอไซค์วิ่งไปทางนั้น

เหตุเกิดที่จังหวัดสุโขทัย

นางหนูเนี่ยเขามีร้านคาแคร์

ล้างอัดฉีดรถยนต์นู่นนี่นั่น

มาปลูกไว้ข้างไอ้ที่ล้างรถไง

โอ้ยลอยรถมอเตอร์ไซค์จะซ้อมมอเตอร์ไซค์ชัด

ซึ่งลำต้นนี่มีขนาดสูงประมาณสองเมตรเลยทีเดียว

ได้มีเครือกล้วยแล้วก็ปลีเนี่ย
ผุดออกมาในจุดบริเวณยอดต้น

ปลีกล้วยกับยอดกล้วยมันไปคนละทางกันน่ะ
ปรีก็เป็นไปอีกทางกล้วย

แล้วแบบว่าปลีเนี่ยมันเหมือนหลบแดดอะเธอนึกออกไหม
อันนี้กล้วยเขาไม่หลบแดดนะเขาพังงาดอะไรอย่างนี้

ไม่รู้ดิมันดูแก่นไงก็ไม่รู้อะ
ดูดิมันลีแก่นไง
พี่คำว่ากล้วยพังงาดนี่มันคืออะไรเหรอ ผมไม่

ทิ่มลงมาอย่างนี้ใช่ไหมนี่มันแบบดันโชว์พังงา

มันไม่ได้เหี่ยวลงคือหมายถึงว่ามันก็
ดิ่งลง มา ตามนี่ แต่นี่มันก็ผงาด แต่ นี่กล้วยผงาด
ที่ไปแบบ รับกระแดด

ก็เลยแบบเป็นที่สงสัยไง

หมดนะอีนี่มันกินเยอะตอนกลางคืน
กินกันเยอะ ไอ้แองจี้ฝันไหม
ไอ้ที่ฝันทุกคืนมันกินเยอะโอ้โห ก็ แล้วยังไงแล้วยังไง

มีใครไม่รู้มาบอก

ต้นกล้วยมีตัวร่องตัวเลขอะไรอย่างนี้
แล้วได้ตัวเลขไหมชาวบ้านก็เลยแบบ
มาด้วยเลยก็มาแน่นอนเลยมาจุดทูปกันนะ
แล้วก็มาเอาแป้งลงเหมือนกันทุกที่เลยไม่รู้เป็นอะไร
ทากล้วย เอาแป้งทา กล้วย ทากล้วย เอา แป้งทากล้วยสงสัยแป้งไปอาบอบนวดเอ้ยไม่ใช่สิเออแป้งทากล้วย อืม ไม่ใช่สิ
แล้วก็เอาไปทูทูทูทูมีเลขออกมา

ฉันว่ากินกล้วยแต่ฉันว่าของเธอน่ารุ้นที่พึ่งอยู่ดีมาบินบินบิน
จริงป่ะเอา สักหน่อยไหม อ่านิดนึงนิดนึงนะมี อันนี้เอาสิอันนี้ อันนี้ต้อง
พึ่งนะคอหวยฮือฮามากพึ่งฝูงใหญ่บินวนเวียนอยู่หน้าบ้าน

เจ้าของระบุบอกว่าเพิ่งซื้อมาจอดไว้หมาดเลยนะครับ
นับหมื่นตัวเลยบินมาบริเวณ หน้าบ้าน เยอะมาก
แล้วก็บินอยู่ที่ท้ายรถเก๋งป้ายแดงคันหนึ่ง

หมู่ที่ห้านะครับอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะนี่

ห้าเก้าสาม พึ่งมันมาบินวนอยู่ตรงทะเบียนอะเธอดูสิ
นั่นไงก็เลยตามไปดูนะฮะเป็นบ้านของนางเพ็ญศรีสมคิดสับ

อยู่หน้าบ้านอยู่ดีก็มีฝูงพึ่งจำนวนมากเลยเนี่ยบิน
วนเวียนอยู่หน้าบ้านแล้วก็บินวนเวียนอยู่ที่

เพราะเขาบอกว่าถ้าสมมุติเพิ่งมาทำรังอะไรที่ไหนนะ
หมายถึงความอย่าเป็นต่อเป็นแตนนะ

ถูกถ้าเป็นพึ่งเนี่ยให้ซื้อเลขที่บ้าน

สูงประมาณสองเมตรต้นกล้วย

อะเดี๋ยวช่วงหน้า
นัทมีเรียออกมาเปิดใจว่าเคยจับได้

สามีตัวเองเป็นเกย์อ๋อ

เอาแบบเร็วเดี๋ยวมีแขกรับเชิญพิเศษด้วย

ก็ลูกเขาวันเกิดใช่ไหม
เขาก็เลยไปฉลองกันที่เกาหลี

เพราะว่าเป็นการขึ้นเครื่องครั้งแรก

ขวบนึงแล้วใช่นะฮะน้องเรสซิ่งเนี่ย
แล้วเสร็จแล้วก็กลับมา
พอกลับมาเสร็จปั๊บเนี่ยก็มาทำบุญกัน
แล้วก็พาไปหาพ่อที่จำคุกอยู่

เพราะว่าอยากจะให้คุณพ่อเนี่ยอวยพรให้กับคุณลูกค่ะ

หกหนึ่งถึงหกสอง ครอบครัวของแพทย์เนี่ยจะมีโอกาสที่ได้กลับมาอยู่ด้วยกัน

แต่ว่าทุกอย่างก็อยู่ที่อนาคตนะ
เพราะยังไงก็มาไม่ถึงมันยังมาไม่ถึง

แล้วก็มีความหวังที่จะกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันค่ะ

สำหรับคุณนัทมีเรียก็มาเปิดใจว่า
ก็จริงแล้วชีวิตรักระหว่างคุณอ้ำอธิชาติเนี่ยก็สี่ปีแล้วนะฮะ
แต่ก็ยังไม่มีลูกกันสักทีนึงไม่มีทายาทกันสักทีนึง

คุณนัทเขาก็เปิดใจเรื่องการมีลูกนี่แหละ

เขาบอกว่าจริงแล้วเตรียมมีน้องก็ผลิตอยู่

เขาก็เหมือนกับว่าตั้งใจกว่าทุกปี

เพราะว่าปีนี้เราดูลงตัวมากกว่าเดิม

ถ้าไม่มาปีหน้าปีหกสอง
นางเลิกพยายามแล้ว ก็คงเลิกพยายาม

ความสัมพันธ์กับคุณอ้ำตอนนี้ถ้ารวมแต่งงานด้วย

ก็แต่งอยู่ด้วยกันมาสี่ปีก็รวมเป็นเก้าปีแล้ว
คุณอ้ำเขาไม่ได้อยู่ในสายตาเราเลยนะ

แรกเขาบอกอย่างนี้คุณ

เพราะมันมีข่าวเมาส์ออกมาเยอะ

แต่เราถึงขั้นเอาดวงไปเช็คเลยนะ
เอาไปเช็คกับอาจารย์คุณไอ้นัทหนักมาก

เอาดวงอ้ำอธิชาติไปเช็คกับหมอดูว่า
อ้ำเป็นเกย์หรือเป็นตุ๊ดหรือเปล่า

คนนี้คบได้เขาจะดูแลนะ

ถามว่าคุณอ้ำเคยมีกิ๊กบ้างไหม

คือถ้าครั้งแรกคนเรามันผิดพลาดกันได้

แต่ถ้ามีครั้งที่สามอีก

ทำไมเธอกล้าพูดอะไรที่มันระยำตำบอลขนาดนี้ นึกออกปะ เขาพูดมีเรียเขาพูดเลยว่าครั้งที่หนึ่งโอเค ครั้งที่ Oh my god

เพราะไม่อยากจะพูดถึงรายละเอียดอะไรอีกแล้ว

เขาเคยคิดว่าคุณเป็นเมียของอ้ำ

โอเคสาวปริศนา คือ ไทยรัฐนะฮะมีข่าวบันเทิง เป็นพิธีกรคนใหม่มา เรามีพิธีกรใหม่
เก่าอย่างที่อื่นแต่สดที่นี่ เหรอมาเปิดตัวอยู่

จนตอนนี้เขาเกิดกรุงสุโขทัยผ่านไป

พิธีกรหน้าใหม่ เอาละครับก็บันเทิงของไทยรัฐเองเนี่ยนะครับ
ก็เรียกว่าเป็นที่ฮือฮากันในหลายครั้งที่เวลามีการนำเสนอข่าว
แต่ล่าสุดจะต้องฮือฮาอีกครั้งหนึ่งมีพิธีกรหน้าใหม่มา หน้าใหม่
นางไม่ค่อยโมดีไฟล์นางอยู่ตั้งแต่สมัยกรุงศรียังไม่แตก

แจ๊กกะรีน สวัสดีค่ะ
อนจะเก่ามาจากไหนไม่รู้แต่มาอยู่ที่นี่ถือว่าเป็นน้องใหม่เนาะ

ค่ะก็ตามหน้าที่เลยมาเป็นบอกกค่ะ
หัวหน้าข่าวบันเทิงของไทยรัฐเนี่ยนะคะแต่ว่า

ก็นี่แหละค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วย

ตอนนี้ไม่แหละค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นก็มีนิดหน่อย
นางเป็นคนนำเสนอข่าวผมตั้งแต่ยุคสมัยก่อนเลยนะ
ก็ยี่สิบปีทุกคนก็อยู่กับนางมาตลอด

แล้วมาอยู่ที่นี่ออกข้างนอกไปทำเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะก็เป็นบกมิติใหม่นะคะ
คือเราก็ตะลุยภาคสนามด้วยในบางเคสที่มันน่าสนใจ
เพื่อจะได้ดูว่าแบบว่าข่าวน่าเชื่อถือไปจริง
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตอนที่ผมเป็นข่าวคุณก็ไปเหมือนกันนี่

ใช่มันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นเงินเดือนตามระบบนะคะ
ไม่ได้แบบว่าซื้อตัวเหมือนแบบนักบอลซื้อให้รถให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ขนาดนั้นเลยก็มา ทำงาน แต่รถป้ายแดงจอดอยู่ข้างล่างนะ
ค่ะก็ ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าแหมพี่หนุ่ม

เจ กลับบ้านมาไม่เหนื่อยแล้วนางว่า รอเจหรือเปล่า

เรื่องเหมือนแบบหนุ่มคนใหม่ขวัญตั้งนานแล้วนะ

เป็นข่าวนะคะ ไปเอาก่อนเลยกับก๊อฟไหมก่อน
ก่อนมีข่าวว่าเลิก คุณต้องตอบให้มันชัด พูดคุณต้องตอบให้ชัด คุณ ก่อนที่เขาจะ
มาแถลงข่าวเอออย่างนั้น ก่อนเลิกกับก๊อฟไหม

เขารู้จักกันค่ะ เอ้าเยอะด้วยแต่เขาก็นะเขาดูดีอยู่ อายุเท่าแม่ไหมเธอ
ที่ขวัญอุสามณีโพสต์ก็คือมิสเตอร์เจก็คนหลายๆคนก็คิดว่าเนี่ยแหละ ใช่ หลอดเจมส์นี่แหละค่ะ น่าจะใช่

ก็ถ้าเท็จจริงไงก็ต้องเดี๋ยวลองน้องขวัญออกอีเวนต์ก็ไปสัมภาษณ์
ต้องออกอีเวนต์สัมภาษณ์พี่จีนยาก

ตกลงไปอยู่ที่นี่ได้เงินเท่าไหร่ สมน้ำสมเนื้อ ฝากเนื้อฝากตัวเลยจ้ะเราจะเจอกับแจ็คกะลีนได้ตอนไหนจ๊ะ ใช่ค่ะก็มาฝากเนื้อฝากตัวนะคะ
แต่ว่าจะจัดรายการในช่วงเช้า

เดี๋ยวช่วงประมาณเจ็ดโมงเช้าค่ะข่าวบันเทิงเนี่ยแหละค่ะ

รู้ลึกรู้จริงรู้แบบแซ่บกันนี่แหละค่ะ
รู้จริงนี่คุณติดมา ยี่สิบ ปีไม่ได้นะที่เขาเปลี่ยนแล้วนะ เมื่อก่อนหล่อนอยู่กับเขาหรือเปล่าแอง จี้หล่อนเคยทำงานกับ เขาหรือเปล่า โอ้ต้องอะไรนะไม่อยู่ค่ะ แต่ แต่เจอด้วยกันในสนาม ข่าวคือคนไม่ค่อยจับหน้าหนูจับนมอุ้ยจบจับหน้าพี่ แจ๊ค ใช่ อ๋อ อะเกินมานาที ละเกินมา นาทีละ ว่าไม่มี เรียบร้อยแล้วค่ะอยู่ที่นี่เรียบร้อยแล้ว นะคะฝากเนื้อฝากตัวนะคะ ค่ะ เออ แต่ ที่จริงสอง คนน่าจะfeaturing กันซะหน่อยนะ เอา พรุ่งนี้รวย กันนะฮะนี่ก็เทศกาลตรุษจีนนะครับพรุ่งนี้วันเที่ยวป่ะ พรุ่งนี้วัน เที่ยวนะ พรุ่งนี้รวยค่ะใช่พรุ่งนี้เที่ยว กันแล้วพรุ่งนี้ วันเที่ยว เดี๋ยว เที่ยงคืนนี้ก็ไหว้เออไฉสิงเอียะ ซินเจียอยู่อีซิงนี้ว่าใช้ไปกัน พรุ่งนี้เดินค่ะ อ๋อค่ะ อะคืนนี้ ต้องไหว้กัน
ก่อนสวัสดีฮะ ฝากคุณ ขอบคุณมากค่ะ ฝาก ฝาก